อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
คนพูดถึงข่าวนี้กันเยอะมากในหน้าฟีดเฟซบุ๊กนะคะ
สำหรับกรณีที่ผู้เป็นพ่อออกมาโพสต์ระบายความคับแค้นใจ
ลูกสาววัยสิบสองปีถูกชายห้าคนรุมโทรม
ลวงไปรุมโทรมที่ร้านขายของแล้วปรากฏว่าแจ้งความไป
แจ้งตำรวจไปตำรวจไม่ยอมจับให้เหตุผลว่าห้าคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่
คดีไม่คืบแถมมีคนจะมาขอไกลเกลี่ย
ขอให้จบเรื่องด้วยการยัดเงินหนึ่งหมื่นบาทพ่อบอกพ่อไม่ยอมค่ะ

โพสต์เรื่องราวยาวแบบนี้เลยนะคะเป็นภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ
ตัวเขาเข้าไปทำร้ายวัยรุ่นห้าคนด้วย
ระบายความคับแค้นใจบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวของเขาเอง
ลูกสาวเขาถูกวัยรุ่นห้าคนนี้ฉุดไปรุมโทรมในร้านขายของ
ขณะนั้นเป็นเวลาห้าทุ่มวันที่สิบหกธันวาคม
เขาอยู่กรุงเทพและทราบข่าวจากเพื่อนว่าลูกสาวถูกข่มขืน
และสามารถจับตัววัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุได้ทั้งหมด
โดยจังหวะกำลังเจรจากับผู้ปกครองกันอยู่เนี่ยนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นญาติของผู้ก่อเหตุด้วยอ้างตัวบอกว่าเป็นอบต.
ขอจ่ายเงินค่าเสียหายให้หนึ่งหมื่นบาทได้ไหมแล้วจบเรื่องไม่ต้องเป็นคดีความ
พ่อบอกว่าไม่ยอมไม่ต้องการเงินแม้แต่บาทเดียว
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทีมข่าวก็เดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ไปพูดคุยกับคุณพ่อซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นะคะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุจริงคือสิบห้าธันวาคม
แต่ลูกสาวมาเล่าให้แม่ฟังคือสิบหกธันวาคมเพราะว่าลูกอาย
แต่ว่าวันที่สิบหกเนี่ยลูกบอกว่ามันเจ็บอวัยวะเพศนะคะ

วันที่เขารู้เรื่องคือวันที่มีการนัดเคลียร์กันกับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งพ่อบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพ่อไม่เคลียร์นะ
พ่อจะให้ตำรวจเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่ว่ารายละเอียดที่ลูกถูกกระทำพ่อบอกพ่อไม่อยากรับรู้
พ่อเครียดแล้วพ่อก็เสียใจมากไม่อยากฟัง
พอเห็นหน้าทั้งห้าคนที่ทำกับลูกสาวได้
มันก็อดกลั้นอารมณ์ไว้ไม่ไหว
ปรีเข้าไปเตะแล้วก็ตบตามที่ปรากฏในคลิปค่ะ
ผมมารู้อีกทีก็คือเกิดก็คือเอาตัวพวกเด็กพวกนั้นมาแล้ว
เด็กห้าคนมาไว้ตรงนั้นแล้วใช่ครับ
มีพ่อมงพ่อแม่มาเคลียร์กันเรื่องงงเรื่องเงิน
แล้วเขาก็โทรทางลูกสาวก็โทรมาว่าตอนนี้เขาเคลียร์กันอยู่
พอผมรู้เรื่องปุ๊บรู้ว่าเคลียร์ผมก็บอกเลยว่าไม่ต้องเคลียร์

ใช่ให้แจ้งตำรวจเลยให้เรียกตำรวจเลยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วผม ผมเห็นผมก็เตะ เตะเลย
เราทำร้ายใครไปบ้างวันนั้น ก็ตอนแรก
แล้วก็ผมก็เตะเด็กคนแรกที่สลบไปที่ในคลิปที่เห็นว่ากำลังเอาน้ำลูบ
อยู่ ครับ อ่าพอ แล้วนะครับผมก็ตบหน้าพ่อเด็กคนนั้นไปทีหนึ่ง
ตบหน้าไปก็อย่างที่เห็นในคลิปครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเด็กเสื้อแดงที่วิ่งหนี
ผมก็เตะไปครับคิ้วแตกตาบวมที่เขาโพสต์ที่ผมโพสต์ไปว่าเขาตาบวม
แล้วก็คนที่อ้างว่าเป็นอบตครับ

คือพ่อโกรธมากที่มาทำกับลูกสาวแบบนี้คือพ่อก็ยับยั้งอารมณ์ไม่อยู่เหมือนกัน
ค่ะ พ่อบอกว่ามีคนอ้างตัว ว่าเป็นอบตมาไกล่เกลี่ยให้ยอมความ
แล้วก็เรียกลูกสาวไปสักถามด้วย
ถามกลับไปเลยว่าทำได้ยังไง พูดออกมาได้ยังไงเรียกลูกเข้าไปซักถามเนี่ยแล้วบอกจะไกล่เกลี่ยเนี่ยพูดออกมาได้ยังไงแถมยังยื่นบอกจะให้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจบไม่ได้เป็นคดีความ อืม
พ่อบอกว่าพ่อไม่เอาพ่อจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดให้ได้
และที่สำคัญที่พ่อคับแค้นใจคืออะไรรู้ไหม

พ่อบอกก็ไม่เห็นจะรู้สึกสลดหรือเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปเลยนี่

ยังมีการโพสต์โพสต์แผลว่า
โดนมาอะไรอย่างนี้ว่าเดี๋ยวก็หาย
อีกคนนึงก็โพสต์ลาก่อนนะ
เดี๋ยวมาอะไรอย่างนี้ไม่นานหรอก
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวกลับมา
คนก็เม้นครับเป็นอะไรไปไหนไปทำอะไรมา
โอ้โหแบบ มันมันไม่ใช่อะมัน มันควรจะ
โอ้โหเหมือนไม่สำนึกผิดกันเลยเด็กห้าคนนั้น
ถ้าย้อนกลับไปได้นะผมจะอยากจะเตะให้ให้หลับทั้งห้าคนเลย
ที่ผมกังวลก็คือพอตอนเช้ามาพี่ตำรวจเขาโทรมา

ให้เด็กพวกนั้นปล่อยตัวไปแล้วนะ

เด็กอีกสองคนที่ผมทำร้ายไป
ตอนนี้ก็ไปตรวจตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอ่อ

พี่ตำรวจก็ถามว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหม
ผมก็บอกว่าผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
เขาบอกว่าพี่ก็รู้สึก

พี่สงสารเด็กห้าคนนั้นเหมือนกันนะอะไร
ประมาณนี้ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจครับ
ตำรวจบอกว่าก็สงสารเยาวชนห้าคนเหมือนกัน
กลัวหมด อนาคตเพราะว่า ยังเป็นเยาวชนอยู่ คือ ฝ่ายพ่อ ก็มองว่าแล้วแล้วรุมโทรมอะคือยังไงอะ คือหรอแบบนี้เราไม่สงสารลูกสาวเขาหรอ ผู้สื่อข่าวเรานะคะเนี่ยคุณภูริพัฒน์นะก็ไปที่เกิดเหตุเลยค่ะที่เกิดเหตุที่ อืมอืม อ้าวแล้ว ลูกเขา ล่ะฮะเออ ครับ
บอกว่าเป็นที่ที่ถูกรุมโทรมเป็นร้านขายของในอำเภอเมืองสระบุรี
ก็เจอกับเพื่อนของผู้ก่อเหตุด้วย

อยู่ด้วยกันในวันเกิดเหตุจริงแต่ไม่ได้ร่วมลงมือข่มขืน
แล้วก็พาทีมข่าวเดินดูจุดต่างภายในร้าน
เพื่อนเอาเด็กหญิงผู้เสียหายมารุมข่มขืนอย่างละเอียดเลยค่ะ
เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่าสิบห้าธันวาคมประมาณสักตีหนึ่ง
เขากับเพื่อนอีกประมาณเจ็ดแปดคนเนี่ยนั่งอยู่บริเวณหน้าร้านขายของ
ก่อนที่เพื่อนในกลุ่มจะชวนเด็กหญิงผู้เสียหาย

ระหว่างนั้นค่ะเพื่อนคนหนึ่งของเขาก็ดึงแขน
แล้วก็อุ้มเด็กหญิงผู้เสียหายเข้าไปในร้านเลย
ลักษณะท่าทีของผู้หญิงก็ไม่ได้เต็มใจอะค่ะ
แต่ก็โดนอุ้มเข้าไปจะยังไงก็เข้าไปในร้านแล้ว
ตัวเขาเองก็บอกเพื่อนนะว่าเฮ้ยอย่าไปทำอะไรเขานะมันไม่ดี

พอกลับเข้ามาก็เพราะว่าเพื่อนกำลังมีเพศสัมพันธ์

แล้วเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงก็นั่งอยู่หน้าร้านด้วย
เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงก็พูดขึ้นมาทำนองว่า

กูจะลงแขกคนนี้ใช้คำพูดนี้ค่ะ

ก็ไม่ได้ร้องเอะอะโวยวายหรือขอความช่วยเหลือใด
ก่อนผมจะออกไปซื้อของ

ผมกลับเข้ามาผมก็เจอนอนอยู่ด้วยกันแล้ว
นอนอยู่ด้วยกันข้างในนี้ ใช่ ครับผม ตอนที่เจอล่ะ โอ้ผมคงบอกไม่ทันแล้วผมยืนอื้ออย่างนั้นนะ
คือลักษณะของน้องที่เข้ามานี่เขาเข้ามาได้ยังไงฮะ
น้องเขาไม่ยอมเข้ามาเพื่อนเลยอุ้มเข้ามา
แต่ตอนเข้ามาไม่ยอมเขาทำท่าทียังไง ครับผม
สะบัดมึงอะพูดอะไรด่าเลย
เราได้บอกได้เตือนเพื่อนไหม?

อย่าทำไม่ดี มันไม่ใช่ที่มันไม่ถูกนะฮะ
คืนวันนี้เนี่ยมีอยู่แปดเก้าคน ได้ทำทุกคนนะ

มีใครมีประมาณกี่คนที่ทำวันนั้น ประมาณ
ห้าคนไม่ร้องขอความช่วยเหลือ

ผู้หญิงก็นั่งเล่นสักพักแล้ว ทีนี้ประมาณตี
ตีสี่เพื่อนก็ไปส่งบ้าน

เพราะว่าจากสิ่งที่เขาพูดมาถือว่าชัดเจนว่าผู้หญิงเนี่ย
ไม่ได้ยินยอมเพราะว่าเขาไม่ยอมเข้าไปในร้าน
มีการสะบัดมีการด่าแต่ว่ากลุ่มผู้ชายอุ้มเขาเข้าไป
นี่นี่คือรุมโทรมเข้าข่ายเลยนะคะ ครับ

พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสระบุรีนะคะ
แล้วก็พูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกเรืองยศโสภาพล
ผู้กำกับการสพเมืองสระบุรีด้วย
ตำรวจยืนยันค่ะว่าตอนนี้ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายยังเป็นเยาวชนทั้งคู่
ก็ต้องมีการสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพค่ะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้มีการล่าช้าไปบ้าง
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้เสียหายอาจไม่มั่นใจการทำงานของพนักงานสอบสวน
ที่บอกว่าสงสารผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับการสพเมืองสระบุรีบอกว่า
ไม่อยากให้สังคมไปย้ำหรือให้น้ำหนักส่วนนี้
เพราะพนักงานสอบสวนเพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่ก็คือเพิ่งเรียนจบ
แต่ยืนยันว่ายังไงก็จะมีการตรวจสอบให้

แล้วก็ให้ความมั่นใจกับครอบครัวผู้เสียหายด้วย
ว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีการโอนเข้ากองปราบเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเห็นว่าผู้เสียหายเหมือนจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วลูกสาวเองก็ค่อนข้างอาการหนักเหมือนกันนะคะ

ก็เลยไปบอกว่าให้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบปรามได้เลย

ครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชม
คดีที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีนั้น
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวจังหวัดสระบุรีเป็นอย่างมาก
พอรู้ข่าวออกมานะว่าจะมีการนำตัววัยรุ่นห้าคนนี้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยประมาณสักห้าร้อยคนนะฮะ

คือภาพเนี่ยเหมือนเป็นงานวัดแต่ไม่ใช่

เขาบอกว่าเขาต้องการจะมารอรุมประชาธรรมผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีการไลฟ์เฟซบุ๊กให้ดูด้วย

คง คนไม่กล้ามานะครับ คนเยอะมาก

คนเยอะมากครับผมโหคนแบบเยอะมากครับผม

เป็นลมแล้วผม เจ็ดเจ็ด
เอารถไปเลยไปเลย ไปไป

คนเยอะมากนี่ไม่ได้มารอดูใช่ไหมคะรอ
เขาตั้งใจเขาพูดเลยว่าเขามารอรุมประชาธรรม

คือในเฟซบุ๊คอีกคนนึงของคุณนัชพลสุพัฒนะ
เป็นรองหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย
ก็ไลฟ์เหมือนกันไลฟ์ขณะที่เดินทางไปโรงพักเมืองสระบุรี
เพื่อทวงถามความเป็นธรรมในคดีนี้
แต่ระหว่างทางไปเจอกับชาวบ้านจำนวนมาก
รอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จุดที่เกิดเหตุหน้าร้านขายของหน้าอาชีวะสระบุรี
ก็เลยลงจากรถไปถามชาวบ้านซิมันเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไง
โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่พอใจตำรวจที่ไม่พาเยาวชนทั้งห้าคนไปทำแผน

แต่กลับพาผู้เสียหายที่เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสองขวบ
ไปชี้จุดเกิดเหตุแทนครับ
แต่ทางเจ้าของร้านกลับไม่ยอมเปิดร้านเพื่อให้ชี้จุด
ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่าเจ้าของร้านน่าจะรู้เห็นหรือยินยอมให้เยาวชนชายห้าคน
ใช้สถานที่ร้านแห่งนี้เพื่อรุมโทรมเด็กผู้หญิงอายุสิบสอง
ชมภาพบางส่วนที่ไลฟ์ในช่วงนี้กันหน่อย

ใช่ไหมว่า หนูรอเมื่อกี้นี้หนูถามตำรวจแล้วเขาบอกว่าทำแผนไปแล้ว ทำแผนไปแล้วแผนอะไร ทางตำรวจเขาพา เด็กผู้หญิงที่ถูก คู่กรณี
ทำเสียหายมาที่นี่มาชี้จุด แต่บ้านหลังนี้เขาไม่เปิดให้เพราะว่าเจ้าของบ้านยังไม่มา มาชี้จุด
รอครึ่งชั่วโมง กว่าเขากว่าเขาจะมาแต่เขาก็ไม่ได้เปิดให้ก็ไม่มา

มันต้องมีผู้ต้องหาดิ เนี่ย
มีการเดินไปทงไปถามว่ามันเป็นยังไง

เจ้าของบ้านที่เปิดร้านขายของนี่อยู่ยากแล้วเหมือนกัน
ยากเพราะชาวบ้านไม่พอใจไม่ยอมเปิดบ้านให้เขา

ทีนี้มีการพูดคุยกันระหว่างกลุ่มของนายม้าพิบูกับพ่อของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีด้วย
แล้วก็ผู้กำกับโรงพักเมืองสระบุรี
สรุปได้ว่า หนึ่ง จะทำคดีด้วยความเป็นธรรมและเร็วที่สุด
จะตรวจสอบสารเสพติดในตัวของเยาวชนทั้งห้าคนด้วยว่าติดยาหรือเปล่า
จะตรวจสอบตามที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าบริเวณหน้าร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเนี่ย
เป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นและเป็นแหล่งขายยาเสพติดหรือไม่
จะตรวจสอบว่าเจ้าของร้านรู้เห็นเป็นใจให้เด็กทั้งห้าคนไปรุมโทรมเด็กหญิงหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมถึงไม่ยอมเปิด ทำไมถึงไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
ส่วนเรื่องของที่อบตที่ไปเจรจาก่ายเกลี่ยยอมความจะให้เงินหนึ่งหมื่นบาท
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายปกครองต้องส่งเรื่องให้กับผู้ว่าสระบุรีพิจารณาลงโทษต่อไป
เพราะว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรมีคำถามตามมาว่าถ้าเป็นลูกของอบตล่ะ
ถ้าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูกอบตอบตจะยอมรับเงินหนึ่งหมื่นบาทนั้นและจบเรื่องหรือเปล่า
เอาไหม เอาไหมล่ะนะฮะส่วนตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์และมีพฤติกรรมเหมือนเข้าข้าง
ต้องหาที่บอกว่าสงสารเด็กห้าคนกลัวจะหมดอนาคต
ตอนนี้ได้มาขอโทษพี่ของเด็กหญิงอายุสิบสองปีแล้ว
และโรงพักก็จะลงโทษทางวินัยต่อไปด้วยเพราะถือว่าไม่สมควรจะพูดแบบนี้
ควรจะดำเนินการไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
คือตอนนี้งานหนักไปอยู่ที่ตำรวจแล้วล่ะค่ะเพราะว่าชาวบ้านไม่พอใจมากๆ
เดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วกันความคืบหน้าคดีนี้เป็นอย่างไรกันต่อ